ท่านผู้ชมครับปัญหาเรื่องของเพื่อนบ้านเนี่ยมันก็มีเยอะนั่นแหละที่เป็นข่าว
แต่เพื่อนบ้านดีผมเชื่อว่ามีเยอะกว่านะฮะ
เรื่องนี้เนี่ยถ้าดูไม่จบเดี๋ยวหลังสองทุ่มดูต่อนะฮะ
กลางดึกครับที่โคราชมีเพื่อนบ้านหลังหนึ่งนะ
เขาแบบลมชักนะแบบสามีก็ต้องช่วยภรรยาไม่รู้จะทำยังไงนะครับ
ให้ลูกสาวเนี่ยอายุสิบกว่าขวบวิ่งไปเคาะประตูไปกดกริ่ง
เรียกเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างกันนะเพื่อมาช่วยเหลือกันนะครับไปดูนะฮะ

อ๋ออ๋อ แม่เหรอ รู้ว่าครับ ใครเธอ มีอะไรเหรอ?

ไม่ไม่ไม่ไม่สบายครับตอนนี้กำลังชักครับ

ไปไหน

ค่ะตามภาพแล้วคือหลังเนี้ยสามีก็ต้องอุ้มภรรยามาที่
อยู่ดีดีเนี่ยเป็นโรคลมชักกลางดึกค่ะแล้วก็ให้ลูกสาวนะฮะ
ลูกสาวอายุสิบกว่าขวบนะครับไปกดกริ่งเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วย
กันใช่เพื่อนบ้านรีบเลยนะฮะเพื่อนบ้านรีบมาช่วยเลยครับทุกผู้ชม
สุดท้ายเนี่ยก็สามารถนำส่งโรงพยาบาลอาการปลอดภัยแล้วนะครับตอนนี้ ค่ะ
ต้องชื่นชมนะฮะอย่างนี้เพื่อนบ้านแบบไม่ทิ้งกันนะครับ น่ารักจ
คือวันนี้เราไปที่บ้านทั้งบ้านของผู้ป่วยแล้วก็บ้านที่ไปช่วยนะครับ
อยู่ติดติดกันนะครับ วันนี้ไม่เจอนะครับเพราะว่าเป็นช่วงสงคราน ค่ะ
ก็เลยไม่ได้เจอกันนะครับแต่ว่าได้โทรศัพท์ไปพูดคุยด้วยนะครับ
นี่เป็นครอบครัวของผู้ที่มีอาการลมชักนะฮะพ่อแม่ลูกนะลูกสาวอายุสิบสามเอง
วิ่งไปกดกริ่งเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยคุณแม่นะครับ
ส่วนคุณพ่อเนี่ยชื่อนายธิรชาติอายุสี่สิบเอ็ดนะครับ
บอกว่าภรรยาคือนางสาวอัญชาลีอายุสามสิบแปดลูกสาวอายุสิบสาม
คืนนั้นเข้านอนตามปกติหลับไปสักตีสองนะครับ
ตอนนั้นรู้สึกเหมือนกับภรรยาเนี่ยสะดุ้งแล้วมือภรรยามาสะกิดนะครับ
ก็ตื่นมาดู แล้วได้ยินเสียงเหมือนกับภรรยาหายใจติดขัด
เปิดไฟดูปรากฏว่าภรรยาตัวแข็งตาเหลือกกัดฟันชักเกร็ง
ก็ตกใจมากรีบอุ้มภรรยาออกมานอกบ้านเพื่อจะไปหาหมอ
แล้วก็บอกลูกสาวบอกไปกดกริ่งขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างกันหน่อยลูก
พอเขาเห็นพอเขาชะเง้อดู ตรงกำแพงอะเขาก็เห็น
เขาก็อันนี้เลย บอกให้เอารถออกเลย บอกให้แฟนเขาเอารถออก เขาก็บอกว่า
นี่คนนี้ค่ะ เป็นคุณหมอนะฮะเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร
คณะการแพทย์แผนจีนวิทยาลัยนครราชศรีมานะครับ
ค่ะ หมอนุ่นบอกว่าปกติคือกับเพื่อนบ้านหลังนี้เจอกันบ้าง
แต่ไม่ค่อยได้คุยกันเนื่องจากต่างฝ่ายต่างทำงาน
แต่ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดนะครับ
อย่างเวลาใครกลับมาบ้านไปไหนมาก็จะมีของมาฝากกัน
ซื้อขนมมาฝากกันแล้วก็เลี้ยงสุนัขเหมือนกันทั้งสองบ้าน
ก็เลยได้คุยกันตอนนี้ดีใจมากที่ไปช่วย
จนเพื่อนบ้านเนี่ยอาการเนี่ยปลอดภัยแล้ว ค่ะ
ตอนแรกตกใจค่ะคิดว่าแบบตอนแรกไม่เห็นว่าเป็นใคร
คิดว่าโดนทำร้ายมาหรือเปล่าใครไม่รู้อะไรแบบเนี้ย
ก็เลยวิ่งออกไปอ๋อเป็นน้องก็เลยรีบถามว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
แล้วพอเขาบอกว่าแม่เขาช็อกเราก็คือรีบเอาไปส่งโรงพยาบาลดีกว่า
ใช่ค่ะ ก็คือน้องอะร้องเสียงหลงเลย
แล้วคือน้องเนี่ยดีตรงที่น้องมีสติดีมาก
คือยังรู้จักวิ่งออกมานอกบ้านหาคนนู้นคนนี้วิ่งช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือโชคดีมากแล้วนั้นเนี่ยเราอยู่บ้านด้วย
เพื่อนบ้านสำคัญนะฮะเกื้อกูลกันนะครับ